ณีฆ่าหันศพโหดที่เกาะพงันเชฟชาวสเปนกับ
จะบอกว่าเป็นเพื่อนชายคนสนิทกันแล้วกันนะคะที่เป็นหมอศัลยกรรม
ล่าสุดวันนี้พบชิ้นส่วนเพิ่มแล้วแล้วก็มีการนำตัวเชฟคนนี้ไปฝากขังแล้วนะคะ
ซึ่งวันนี้เขาก็ให้ข้อมูลที่ละเอียดขึ้นปมเหตุจูงใจในการก่อเหตุเรื่องราวต่าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมลากยาวมาจนถึงสี่สิงหาคม
นะคะ คนก่อเหตุคือนายแดเนียลซานโชวัยยี่สิบเก้าปีคนนี้นะคะ
เป็นเชฟชื่อดังในสเปนแล้วครอบครัวเขาเนี่ยทั้งพ่อเขาและปู่เขาเนี่ยเป็นดาราชื่อดังในสเปนด้วย
ผู้ตายเนี่ยคือนายเอ็ดวินอาเรียต้าอาเตอากาอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวโคลัมเบียเป็นหมอศัลยกรรมผ่าตัดแปลงเพศในโคลัมเบียนะคะ
สิงหาคมเนี่ยคือวันที่แดเนียลไปรับเอ็ดวินมาจากท่าเรือ
แล้วพากลับมาที่รีสอร์ทที่ตัวเองเปิดไว้ที่ใกล้กับอ่าวสลัด
หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันฆ่าชำแหละฆ่าหันศพเขา
เขาบอกว่าใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงกว่าหันออกเป็นสิบสี่ท่อน
จากนั้นก็เอาชิ้นส่วนแช่ตู้เย็นกระจายไปทิ้งในทะเลหน้าอ่าวสลัดแล้วก็ถังขยะ
ตำรวจสภเกาะพงันเนี่ยคุมตัวแดเนียลมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เนียลบอกว่ารู้จักกับเอ็ดวินมาประมาณสักปีหนึ่งได้
สนิทกันถึงขั้นส่งภาพลับเฉพาะให้กันดู ต่อมาก็นัดเจอกันแล้วก็มีอะไรกัน
โดยที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำเอ็ดวินเนี่ยรักแล้วก็เชื่อใจเขามาก
ถึงขั้นเอาเงินมาลงทุน หนึ่งหมื่น ฟรัง คิดเป็นเงินคือ สี่แสน บาท เพื่อเปิดร้านอาหารให้ที่ประเทศสเปน แถมยังเอาบัตร
เครดิตมาให้เขาใช้ด้วย ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะแดเนียลบอกว่า ผมมีแฟนอยู่แล้วเป็นผู้หญิง และผมก็ไม่ได้ชอบ พฤติกรรมแบบชายรักชายมาตั้งแต่แรก อืม
ก็เลยพยายามจะขอเลิกกับเอ็ดวินมาหลายครั้งแต่เอ็ดวินไม่ยอมเลิก
แถมยังขู่ด้วยว่าถ้าเลิกกับเขาเนี่ยจะเอารูปลับเฉพาะ
เผยแพร่ให้ครอบครัวเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ซึ่งเป็นดาราดังของสเปนทั้งคู่เลยนี่พ่อกับปู่ค่ะทั้งสองคน
เขาบอกว่าคำพูดนี้แหละคือจุดที่ทำให้เขาวางแผนนัดหมายเอ็ดวินมาเที่ยวที่เกาะพงัน
เพื่อจะขอบอกเลิกเอ็ดวินจองห้องพักเอาไว้ที่โรงแรม
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงสามสิงหาคมแต่เขาเนี่ยแอบไปเปิดห้องพักไว้อีกที่หนึ่งที่หาดสลัด
แล้วก็หนึ่งสิงหาคมไปซื้อมีดซื้ออุปกรณ์ต่างที่ร้านสะดวกซื้อมาเก็บเอาไว้
สองสิงหาคมไปรับเอ็ดวินขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับที่ท่าเรือ
แล้วก็กลับมาที่ห้องพักที่แดเนียลไปเปิดเอาไว้ พอถึงห้องพัก
วินจะขอมีอะไรด้วยแต่เขาไม่ยอมก็เลยต่อยหน้าไปหนึ่งครั้ง
ปรากฏว่าเอ็ดวินเนี่ยกัดแขนกลับก็เลยโมโหจับฟาดกับอ่างล้างหน้าจนเอ็ดวินสลบแน่นิ่งไป
ครับแล้วเขาก็เริ่มลงมือเลยค่ะหั่นเอ็ดวินออกเป็นสิบสี่ท่อน
จนสามทุ่มไปซื้อเรือคายักสีแดงจากชาวบ้านในราคา สามหมื่นสองพัน บาท ขนชิ้นส่วนใส่กระเป๋าและถุงดำไปทิ้งที่ทะเลสามรอบ
ที่ถังขยะอีกหนึ่งรอบก่อนที่ตีสองของวันที่สี่สิงหาคมเนี่ย
จะไปแจ้งความว่าเอ็ดวินหายตัวไป แต่สุดท้ายพอไปแจ้งความเสร็จปุ๊บ
ตำรวจเนี่ยเขาฟังแล้วเขาก็รู้สึกว่าดูมีพิรุธก็เลยคุมตัวไว้สอบสวน
แล้วสุดท้ายก็จับได้ในคืนถัดมานั่นแหละค่ะว่าสุดท้ายแล้วเขาเป็นคนฆ่าจริงนะคะ
ครับเมื่อวานนี้พอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วเนี่ย
มีการพบชิ้นส่วนเพิ่มเติมห้าท่อนนะคะก็คือส่วนหัวมือสองข้างแขนสองข้าง
คือชิ้นส่วนเหล่านี้ค่ะถูกคลื่นซัดลอยไปติดริมโขดหินใกล้ชายหาดสลัด
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเอ็ดวินมีทรัพย์สินเป็นเงินสดติดตัวมาประเทศไทยประมาณ แปดหมื่น เหรียญนะคะ
คิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณสองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นกว่าบาทมีสร้อยคอทองคำอีกสองบาท
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเปิดตู้เซฟห้องพักเพื่อตรวจสอบนะคะ พอสอบปากคำเสร็จเนี่ย
ตำรวจสภเกาะพงันก็นำตัวแดเนียลไปขออำนาจศาลจังหวัดเกาะสมุยฝากขังเป็นนัดแรก
ไดเนอร์ก็เปิดใจกับทีมข่าวสั้นๆบอกว่า ผมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอยากขอโทษ
ตำรวจก็นำตัวไดเนียลลงเรือสปีดโบ๊ทไปส่งฝากขังที่เรือนจำอำเภอเกาะสมุยส่งฟ้องค่ะ
มีข่าวออกมาว่านายโรดอลโฟซานโชดาราชื่อดังของสเปนซึ่งก็เป็นพ่อของแดเนียลเนี่ย
พอรู้ข่าวก็จะเดินทางมาเยี่ยมลูกชายเพราะรู้ว่าลูกถูกตัดสินโทษสูงสุดของไทย
แต่จนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้รับการประสานมาแต่อย่างใดนะคะ